คุณผู้ชมเมื่อเช้าโอ้โหแพร่สะพัดเลยด่วนที่สุด
คือหลายคนบอกว่าท่านหายหน้าหายตาไป
แล้ววันนี้เรื่องของเรื่องคือท่านไปเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโอลิมปิก
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปดักขอสัมภาษณ์
แต่ตอนที่ไปถึงเนี่ยคือท่านพูดคำนึงว่า
ห้ามถามการเมืองนะ แล้วท่านก็พูดคำว่าไม่เล่นการเมืองแล้วนะ
เดี๋ยวเป็นหัวหน้าพักอย่างเดียวเท่านั้นแหละผู้สื่อข่าวต่อทันทีเลยค่ะ
อ้าวยังไงล่ะก็เลยถามต่อจะเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ในตำแหน่งสอสอบัญชีรายชื่อเหรอหรือจะยังไง
ท่านก็ตอบไปว่าเดี๋ยวจะลาออกคนอื่นก็ทำไปสิ
ถามถึงความชัดเจนว่าแล้วท่านจะลาออกเมื่อไหร่

แล้วก็ถามย้ำว่าจะยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพักอย่างเดียวหรือไม่
ท่านก็บอกว่าใช่อย่างเดียวนั่นแหละ
นี่ก็คือสิ่งที่ท่านบอกแล้วก็ยังมีการอวยพรบอกว่า
ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะลองฟังเสียงพลเอกประวิทย์ด้วยตัวเองดีกว่า
ต้องฟัง อืม ใช่ค่ะ ก็ก็ก็จะทำทำทำหน้าที่แค่เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคแล้ว ดีทุกคนนะ เราเราเรา ขอบคุณมาก
ดีทุกคนทำมาทำทำมาเยอะแล้ว ผมทำให้พรรคมั่ง นะ อ๋อ
ผมทำมาเยอะแล้วนะฮะโชคดีทุกคนสรุปก่อน
สรุปก่อนว่าตกลงลาออกจากการเป็นสอสอบัญชีรายชื่อของพรรค ให้คนอื่นขึ้นมาทำหน้าที่ส ค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกับสื่อมวลชนก่อนวางมือนะ

หลังเสร็จสิ้นการประชุมผู้สื่อข่าวก็ไปดักถามอีกรอบนะคะว่า
ยังมีพลังในงานการเมืองอยู่หรือไม่
ท่านตอบว่าเป็นหน้าที่คนอื่นนะผมทำมาเยอะแล้ว
ก็แซวว่าทำอยู่ทำต่อนั่นแหละค่ะ
อะทีนี้ก็พลเอกประวิทย์ก็เลยถามว่าหมายความว่าอย่างไร
ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าก็หมายถึงทำให้ประเทศชาติ
ท่านก็ย้ำว่าขอทำให้พักบ้าง
บอกผมทำมาเยอะแล้วสำหรับให้ประเทศชาติเหมือนกัน
ถามว่าเรียกว่าวางมือทางการเมืองไหมก็คงไม่แหละ
เพราะยังกลุ่มบังเหียนพักพลังประชารัฐ

เพราะคุณไผลลิกยืนยันนะว่ายังไงท่านก็จะอยู่กับพักต่อไปค่ะ